คุณผู้ชมเรื่องของการรณรงค์นะครับ
ให้ใช้ถุงผ้ากระเป๋าผ้า
แทนการใช้ถุงพลาสติกแบบครั้งเดียวแล้วโยนทิ้งเนี่ย

หลังจากที่เมื่อวันที่หนึ่งเขาเริ่มดีเดย์

แล้วมันก็มีคนไปโพสต์ในโลกโซเชียลกันเยอะ

แต่บางไอเดียมันเหมือนเป็นการประชดประชัน
โอ้โหบอกเลยนะครับว่าบางคน
อย่างเช่นการขับขี่รถจักรยานยนต์

หวังจะขนไอ้ของที่ซื้อ

วันนี้มีอีกแล้ว มันมาอีกแล้วครับ
คือครั้งก่อนเมื่อวันที่แล้ว

วันนี้มีอีกแล้วคลิปนี้คุณผู้ชมครับ
แล้วพอโพสต์ลงไปป๊าบ
โอ้โหโดนคนในโลกโซเชียล

ตำหนิวิจารณ์สิว่าเหมาะสมหรือเปล่า
ลบโพสต์นี้แทบไม่ทันเลยทีเดียวนะครับ
ไปดูคลิปนี้เต็มกันเลยนะฮะ

เป็นคลิปที่เห็นแล้วเนี่ย
มันก็สร้างความเดือดร้อนอยู่พอสมควร

แล้วคนที่เขามาใช้บริการ

ขับขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปมันสร้างความเสีย

ขับเข้าไปในพื้นกระเบื้องแบบนี้
แล้วไปทำกระบงกระเบื้องเขาเสียหายขึ้นมา
เสียเยอะกว่าต้องไปซื้อไอ้ข้าวของ

ก็คือเข้าใจแหละว่าทำเป็นคลิปขำเนาะ
แต่เจ้าของร้านสะดวกซื้อเขาไม่ขำ

อะส่วนอีกหนึ่งคลิปนะครับนี่ก็มาจาก
ต้องบอกว่าไงยูทูบเบอร์เหรอ

ถ้ารู้จักกันดีคนนี้ชื่อขนเพชร

ชื่อในวงการก็คือขนเพชรใช่ไหม

จริงก็คือเพชรกริติเดชสมตนนะครับ

เสร็จปั๊บถอดถุงน่อง

ใส่ถุงน่องด้วยเหรอเนี่ยเอาดูสิครับ

มันเหมาะที่ไหนเราจะมาใส่ ไอ้พวกข้าวของที่เราซื้อในร้านสะดวกซื้อ

อันนี้ก็คงเป็นความสนุกสนาน
เรียกเสียงฮานเรียกแชร์เรียกไลค์มากกว่านะ
เออเอาคุณลองภาพดูนึกภาพตามนะ ใช่
ถ้าคุณเข้าไปในร้านสะดวกซื้อคุณบอกเขาว่างั้นเอาขอไส้กรอกหน่อยชิ้นหนึ่ง
แต่ไส้กรอกของคุณเอาไปใส่ในถุงน่อง คุณจะกินไหม เออจ
จริงคือเข้าใจนะว่าหลายคนพยายามทำคลิปให้ออกมาเป็นกระแสในโลกโซเชียล
แต่บางครั้งนะคุณผู้ชมนะเราต้องดูตามความเหมาะสมด้วย
เพราะว่าคือจริงเด็กเยาวชนลอกเรียนแบบแล้วก็ดูตามกันเยอะ

เหมือนคลิปไอ้ที่กินโรตีดิบอย่างนี้คนก็ไปกินตามทั้งที่มันไม่ได้ความถูกต้องเลย
นี่ก็เหมือนกันใช้ให้มันถูกให้มันควรครับ
ถุงผ้าหรือว่าอุปกรณ์อย่างอื่นตะกงตะก้า